มีเหตุระทึกที่เกิดขึ้นจากความคึกขนองค่ะ มีคนนำกล่องโฟมนะคะ
แล้วก็กล่องโฟมนี้เขียนไว้ข้างกล่องด้วยปากกาลูกลื่นสีน้ำเงินว่าระเบิด
นำไปวางไว้ที่กลางลานจอดรถร้านขายขนมหม้อแกงชื่อดังของจังหวัดเพชรบุรี
หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดก็ต้องมาตรวจสอบปรากฏว่าเป็นแค่กล่องน้ำแข็งเท่านั้นค่ะ
เข้าไปตรวจสอบกล่องโฟมที่เกาะที่กลางลานจอดรถนะคะ
ร้านแม่กิมไลท์สาขาคลองชลประทานสายหนึ่งริมถนนเพชรเกษมขาขึ้นกรุงเทพ
ทพตำบลท่ายางอำเภอท่ายาง อยู่ใกล้ๆกับถังขยะโคนเสา มีหลังคาคลุมที่จอดรถอยู่อะค่ะ เป็นกล่องโฟม ฝาปิดสนิทเลย
กล่องนี้ล่ะวางตั้งอยู่แต่ข้างกล่องเนี่ย
ก่อนที่เขาจะเปิดออกดูนะมันเขียนคำว่าระเบิดอะ
คุณผู้ชมเขียนด้วยปากกาลูกลื่นสีน้ำเงินนะคะเขียนแบบนี้ใครเห็นก็ตกใจสิ
ก็ต้องร้อนถึงหน่วยงานด้านความมั่นคงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบนะคะ
ชุด อี โอ ดี ใช้เชือกกระตุกดึงฝาปิดด้านบนออกตรวจสอบภายในกล่องโฟม
ปรากฏว่ามีน้ำแข็งอยู่ประมาณครึ่งกล่องก็เก็บกล่องไว้เป็นหลักฐาน
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าช่วงบ่ายโมงวันเดียวกันนั่นแหละ
มีรถเก๋งสีขาวยี่ห้อโตโยต้าขับไปจอดในที่เกิดเหตุมีผู้ชายผู้หญิงรวมกันสี่คนลงไปทำธุระแถวๆนั้น
และผู้ชายคนขับยกกล่องโฟมลงไปวางที่โคนเสาแล้วก็ขับรถออกไปเลยค่ะ
เบื้องต้นคาดว่าเป็นการกระทำด้วยความคึกคะนองซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่มมาดำเนินคดีนะคะ
รถคันนี้ล่ะ นี่แหละที่เขาตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด